เสริมสิริมงคลกันต่ออีกสักหนึ่งงาน
เขาบอกว่างานใหญ่เหมือนกันที่จังหวัดตราดศิษยานุสิตนับร้อย

เขามากันที่อาสมปู่ฤษีนารอด
บ้านมะอึกแร็ดตำบลหนองบอน

เขามาร่วมพิธีบวงสรวงองค์พ่ออนันตนคราชสูงเก้าเมตร เก้าเมตรเลยเหรอ โอ้ถ้าสูงขนาดนั้นนี่แหงนมองขึ้นไปนี่เมื่อยคอเลยนะโห ค่ะ

ในการบวงสวงมีเครื่องเส้นไหว้นะน้องใบตอง

แล้วก็มีมะพร้าวมีกล้วย
มีเหรียญหวานโปรยทานด้วย

แล้วการที่มาบวงสวงที่เนี่ย

มีใครมาอาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้า
หรือหมอเปิดดวงหน้าสวย
จำได้ ที่เห็นเมื่อสักครู่สวยไหมล่ะสวยนะจ๊ะ
อกจากนี้ยังมีหมอเจเจและลูกศิษย์ทั้งในและนอกพื้นที่เข้าร่วมงานนี้เป็นจำนวนมาก
เขามีการจุดทูบจุดเทียนถวายเครื่องเส้นไหว้นั้น

จัดไปเป็นหมื่นนัดนะครับที่นี่
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้ง

ที่นี่ตัดตอนนิดหน่อยเรามาดูซิว่าเป็นยังไง
ไม่ทันได้ดูเลขหมายปลายประทัดเลย
มัวแต่สนใจหมอดูเปิดดวงนะ

อาจารย์แย่งซีนเลขหมายปลายประทัดไปซะแล้ว

ผู้ที่มาร่วมงานเขาบอกว่าการเดินทางมาร่วมพิธีบวงสวงในครานี้เนี่ย
เขามีความเชื่อและความศรัทธาเรื่องของพญานาค

เรื่องของพญานาคเขามีความเชื่อเนี่ยมาตั้งแต่นมนานแล้ว
แล้วก็ดังมากในช่วงที่มีละครที่เกี่ยวกับพญานา

แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่

ถูกต้องคนที่มีความเชื่อไงเกี่ยวกับองค์พญานาคเนี่ย
เขาก็เชื่อว่าตัวเองเป็นลูกเป็นหลานองค์พญานาคหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เขาจะเชื่อว่าพญานาคมาให้โชคให้ลาบ
ก็เหมือนพญานาคที่คอยปกปักรักษาทรัพย์สมบัติอะไรแบบนี้

บางคนเขาบอกว่าเริ่มจากการที่เขาอธิษฐานขอแล้วเขาได้มา
ก็เลยมีความเลื่อมใสสัทธาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ